คุณผู้ชมค่ะอันนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชตำรวจเนี่ยไปไล่จับ
นะคนผู้ต้องหาเสพยาก็หนีสุดชีวิตเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะก็หนีกระโดดลงน้ำค่ะเป็นคลองที่เต็มไปด้วยผักตบชาวา
ตะเกียกตะกายหนีแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
รอดแหละรอดแหละมึงรอดแหละ ไม่เอา เล่นแล้วมึงฟังให้แต่นี่ รอดแหละมึงไปเผาปั๊มน้ำมันก็เลยว่า
นายรณชัยหรือว่านายโอค่ะก็ถูกตำรวจไล่จับค่ะ
ตัดสินใจกระโดดลงคลองและอย่างที่เห็นคุณผู้ชมคลองมันก็มีผักตบเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็จะหนีนะคะตำรวจก็ไม่ยอมค่ะตำรวจก็ล้อมคลองเลยค่ะ
เอาเหล็กง่ามตะโกนให้นายโอขึ้นฝั่งนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะคะ
หลังผ่านไปไม่นานคืออยู่ในคลองก็คงจะเหนื่อยจนหอบและเห็นว่าไม่รอดแล้ว
เพราะตำรวจล้อมคลองไว้หมดแล้วนะคะก็เลยขึ้นฝั่งเพื่อที่จะมอบตัวนะคะ
นี่คือภาพเมื่อวานนี้ที่ตำรวจสพเกาะทวด กับอาสาตำรวจผู้ใหญ่บ้านเขาไปกวาดล้างจับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่กัน
แล้วก็ไปที่ขนำหลังหนึ่งนะคะไม่มีเลขที่นะคะไปเจอนายโอเนี่ยกำลังนั่งเสพยาอยู่ในนั้น
ก็เลยบุกเข้าจับแต่นายโอไม่ยอมนะคะก็วิ่งหนีกระโดดลงไปในคลองข้างขนำนั่นแหละ
ตำรวจก็ตามไปนะคะแล้วอย่างที่เราเห็นนะคะคลองก็เต็มไปด้วยผักตบชวาพยายามจะหนีแต่ก็ไม่รอด
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจมอบตัว ก็ตรวจค้นพบสิ่งนี้ค่ะยาบ้าหนึ่งเม็ดปัสสาวะเป็นสีม่วง
ก็รับสารภาพและถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ